จากขอนแก่นไปอุบลราชธานีเนี่ยประมาณหกสิบเจ็ดกิโลเมตรนะคะ
เชื่อไหมว่ามีคนเนี่ยเหมานะคะเหมารถตุ๊ก
แล้วคนที่ขี่ตุ๊กเนี่ยขับตุ๊กเนี่ย
ก็เป็นลุงอะนะคะเหมาให้เขาไปส่งนะคะ
จากขอนแก่นไปอุบลพอไปถึงปุ๊บโกงเงินเขาซะอย่างนั้น
ไม่จ่ายเงินค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งนี่นะคะ
โพสต์ภาพนี้แล้วก็เล่าเรื่องราวบอกช่วยแชร์กันหน่อย
สงสารคุณลุงมากเลยนะคะถูกผู้ชายคนหนึ่งเหมา
ให้ขับรถตุ๊กจากบขศสามจังหวัดขอนแก่น
บอกให้มาส่งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
แล้วตกลงราคากันที่ หกร้อย บาทก็ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ หกร้อย บาท
ผู้ชายคนนี้เนี่ยให้เงินคุณลุงสามร้อยบอกเนี่ยเดี๋ยวพอไปถึงแล้ว
เดี๋ยวจ่ายส่วนที่เหลือให้ก็ครึ่งครึ่งใช่ไหมคะ ครับ อืม
พอคุณลุงขับรถมาถึงที่โรงเรียนบ้านสัมพันธ์คนร้ายลงไป
แล้วก็บอกว่าลุงเดี๋ยวเดินข้ามถนนไปเอาเงินพี่ชายมาจ่ายให้นะที่เหลือ
แต่ว่าไม่กลับมาค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งหนีไปเลยค่ะ
ลุงก็ไปไม่ถูกเลยคุณนัทพงศ์เพราะว่าน้ำมันเนี่ยจะเติมรถกลับ
ก็ไม่มีสามร้อยบาทตรงนั้นที่ได้มาตอนแรกไปเติมแก๊สนะคะ
ก็เรียกว่ามาส่งผู้โดยสารรอบนี้ลุงบอกไม่ได้อะไรเลยแถมยังขาดทุนด้วยเนี่ยค่ะ
ให้เขามาส่งแล้วทิ้งไว้อย่างนี้นะคะแล้วสำคัญก็คือว่าเนี่ยเป็นผู้โดยสารเที่ยวแรกของวันด้วย
ตั้งแต่แปดโมงเช้าเพิ่งจะมีผู้โดยสารตอนห้าโมงเย็นคือเงินก็หาลำบากอยู่แล้วด้วยนะคะ
ยังถูกหลอกให้มาส่งแบบนี้อีกค่ะ
ผมก็อยากจะพูดว่าไม่อยากให้แกทำอีก

ถ้าไม่มีก็พูดกันก็ไม่เป็นไรผมคิดว่าอันนี้
นี่ค่ะเห็นใจคุณลุงจริงเลย